เราดูเรื่องของคดีป้าทุบรถกันหน่อยนะฮะ

คดีป้าทุบรถวันนี้ขึ้นพาดหัวในหน้าหนึ่ง

ทุบรถยอมรับทำให้เสียทรัพย์
แต่ก็แจ้งความกลับเจ้าของรถกระบะด้วยนะ
ที่ทำให้พวกเธอเดือดร้อนรำคาญ
เอารถมาจอดกีดขวางหน้าบ้าน
และก็บอกว่าถ้าคนขับรถกระบะเนี่ย
จะมาเหมือนแบบปรณีประนอม
เราก็ถามคุณป้าแล้วคุณป้าจะยอมไหม

ถ้าเขามาขอโทษถ้าเขามาประนีประนอมเนี่ย
คุณป้าบอกจะอโหสิให้หรือไม่
ต้องให้เจ้าตัวมาที่โรงพักซะก่อน

ก่อนหน้านี้ที่คนขับรถกระบะเขาถูกปรับไปห้าร้อยบาทนะ

เหมือนกีดขวางการจราจร
ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญก็ถูกปรับไป
แต่อันนั้นเป็นสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการแจ้งข้อหาได้อยู่แล้ว
แต่คราวนี้คุณป้าฟ้องกลับ
เมื่อวานี้นางสาวรัตนชัดอายุหกสิบเอ็ดปี
และนางสาวมณีรัฐแสงพัฒนาโชธอายุห้าสิบเจ็ดปี
ที่ก่อเหตุใช้เสียมและขวานทุบรถกระบะที่จอดขวางอยู่หน้าบ้าน
ในเขตประเวทกรุงเทพมหานคร
เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปก็คือเกิดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่เอง
พร้อมกับนายอนัญชัยชัยเดชทนายความ
รวมถึงคุณป้าซึ่งเป็นพี่คนโตก็คือคุณป้าบุญศรีด้วยนะครับ
ไปกันหมดครับสามพี่น้องพร้อมกับทนายความ
เข้าพบพันธ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม
ภูมิกับการสนประเวทและพนักงานสอบสวน
เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหา
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์คมคู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
และพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาต สาม ข้อหา สาม กระทง
ตามหมายเรียกครั้งที่สองนะครับ ครับ
ทนายความของคุณป้าทั้งสามบอกว่าลูกความยอมรับข้อหาทำให้เสียทรัพย์
แต่ปฏิเสธสองข้อหาครับคือพกพาอาวุธและคมครู
ทำให้คู่กรณีตกใจกลัว โดยบอกเหตุผลว่าเสียมและขวานไม่ใช่อาวุธ
ยืนยันว่าลูกความกระทำลงไป
เนื่องจากคำสั่งสารปกครองที่สั่งคุ้มครองชั่วคราว
ก็ถือว่าเป็นการปกป้องสิทธิ์หน้าบ้านของฉัน
ก็ต้องปกป้องสิทธิ์ ส่วนข้อหาข่มขู่
ที่ป้าแสดงพฤติกรรมแบบนั้นบอกว่าไม่ใช่เป็นการข่มขู่
ไม่ถือว่าเข้าข้อกฎหมายที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี
และขณะเดียวกันนะครับจะแจ้งข้อกล่าวหากลับ
กับคู่กรณีเจ้าของรถกระบะในข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ
คุณป้ารัตนชัดบอกแบบนี้
การที่หยิบขวานและเสียมออกไป
คือคนที่เอาขวานและเสียมออกไปคือสองป้านะ
คือคุณป้ารัตนชัดกับคุณป้ามณีรัฐ

ซึ่งถ้านับตามศักดิ์ของพี่น้องสามท่านนะ
คุณป้าบุญศรีจะเป็นพี่คนโต
คุณป้าบุญศรีในขณะเกิดเหตุการณ์
เป็นคุณป้าที่อยู่ในรถแล้วบีบแต่
ปีน

ใช่ฮะส่วนคุณป้ารัตนชัดครับ
คุณป้ามณีรัฐเป็นผู้ที่ถือ
ขวานแล้วก็ถือเสียมออกมา
คุณป้ารัตนชัดบอกแบบนี้

เราไม่ได้มีเจตนาไปกระทำร้าย
แต่ต้องการความชอบทำที่มาปิดกั้นทางเข้าออก
จึงต้องหาวิธีการออกไป
เรื่องทั้งหมดนี้ผู้ที่ต้องรับผิดชอบคือ

ประเวทต้นเหตุของปัญหา
ทำให้เกิดตลาดเมื่อเกิดตลาด

ก็เกิดเหตุการณ์วันดังกล่าว สิบแปด กุมภาพันธ์
แล้วป้าก็ต้องเอาขวานและเสียมออกไป
ปกป้องสิทธิ์ ฟังเสียงคุณป้ารัตนฉัตรครับ
ต้นเหตุมันมาจากกรุงเทพมหานครแล้วก็สำนักงานเขต ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ เพราะฉะนั้นสองหน่วยงานนี้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องรีบดำ
เนินการแก้ไขสถานการณ์อันนี้ให้กับประชาชน ซึ่งเป็นพ่อค้าและแม่ค้าไป
หากินในจุดที่ถูกต้องแล้วก็ ให้เขาได้อยู่อย่าง สงบสุขเหมือนกับหมู่บ้านของเรา
อันนี้นะครับคุณป้ารัตนชัดยังบอกอีกนะครับ
ว่าเราต้องรักษาสิทธิอันชอบทำของเรา
และตอนนี้ได้แจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวรัชนิกรเลิศวาสนาอายุ สามสิบเจ็ด ปี
คนขับรถยนต์ยี่ห้อนิสสันรุ่นนาวาร่าสีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานคร
จอดขวางหน้าบ้านในข้อหากระทำการข่มเหงคุกคามทำให้เดือดร้อนรำคาญใจ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อย
ส่วนคู่กรณีคือนางสาวรัชนิกรถ้าจะมาปรณีประนอมจะอโหสิให้หรือไม่
ต้องให้เจ้าตัวมาที่โรงพักกันซะก่อนนะครับ
ส่วนนางสาวบุญศรีซึ่งเป็นเพียงผู้บีบแตรอยู่ในรถ
ดังนั้นในข้อกล่าวหาเรื่องทำให้เสียทรัพย์ที่ปรากฏอยู่ในคลิปไม่ได้ปฏิเสธ
แต่คุณป้าบุญศรีก็ถือว่าไม่ผิดเรื่องนี้
ก็ต้องว่ากันไปตามกรณีกรณีไปนะครับ
และทางทนายก็ยังยืนยันเรื่องของสารปกครองที่มีคำสั่งคุ้มครอง
ห้ามตลาดกระทำการรบกวนดังนั้นการจอดรถขวางทางเข้าออกเนี่ย
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการละเมิดอำนาจศาล
และการที่ป้าใช้สิทธิ์ในการปกป้อง ก็ถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยชอบ
ซึ่งอยู่รอบบ้านคุณป้าซึ่งคือประเด็นที่ต้องตรวจสอบเรื่องของตลาด
เพราะว่าคุณป้าถามย้อนกลับไปไง
ถามย้อนกลับไปที่ผู้ว่าเนี่ยต้นเหตุมันมาจากตรงนี้แหละ

ผู้ว่าท่านรับไปเต็มซะเดี๋ยวนี้
บอกว่าหลังจากนี้จะต้องขอพิจารณา
ข้อสรุปของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
หลังจากนั้นจะส่งข้อสรุปดังกล่าวไปยังสารปกครองกลาง
นอกจากนี้ก็จะตรวจสอบด้วยว่ามีความเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่คนใด
ละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่จนทำให้เกิดตลาดรอบหมู่บ้านเนี่ย
โดยจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงขึ้นมา

ว่ารับผิดชอบต่อเรื่องดังกล่าวมากน้อยเพียงใด
แต่ละคนมีส่วนรับผิดชอบโดยตรงมากน้อยแค่ไหน
คาดว่าใช้เวลา๑สัปดาห์นะคะ
หากพบว่ามีความผิดจะต้องตั้งคณะกรรมการสอบวินัยต่อไป
ครับตอนนี้คือรองประธานสภากรุงเทพมหานครนายนิรันดิ์ประดิษฐกุล

เป็นฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้
เขาบอกมีความคืบหน้าถึงเรื่องนี้นะ
มีความคืบหน้าออกมาเพราะว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบ
ร่วมกันว่าตลาดทั้งห้าแห่ง
ตลาดทั้งห้าแห่งเนี่ยนะฮะ รอบบ้านคุณป้าเนี่ยนะฮะครับ
ไม่ได้ขออนุญาตจัดตั้งตลาด

บริเวณรอบบ้านผู้ร้องเดิมเป็นลานออกกำลังกาย
ต่อมาปี ห้าหนึ่ง เปิดเป็นตลาดสวนหลวง
ห้าสาม มีตลาดเปิ้ลมาร์เก็ต
ตลาดยิ่งนาบราตลาดรุ่งวานิส
ส่วนข้าราชการที่เกี่ยวข้องแบ่งเป็นสองส่วน
ส่วนที่หนึ่งคือมีสำนักการโยธา

ผู้เกี่ยวข้องคือนายจุมพลสัมเภาพล
และนายวินัยลิ้มสกุลอดีตผู้มนวยการสำนักการโยธา

ส่วนที่สองคือสำนักงานเขต
ซึ่งมีอำนาจในการอนุญาตจัดตั้งตลาด

นายสมชายฉัดสกุลเพ็ญอดีตผอสำนักสิ่งแวดล้อม
นางอัชราห่อสมบัติห่อสมบัตินะฮะอดีตผอสำนักจราจรและขนส่ง
นายนรงจงแจ่มฟ้าอดีตผอเขตประเวท
อาจจะต้องย้อนไปถึงอดีตผอท่านนี้
เพราะตอนนี้คนจับจ้องที่พอคนปัจจุบันพอเขตประเวทนะครับ
แล้วก็ยังมีตำแหน่งของพอคนปัจจุบัน

อกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมฝ่ายโยธา
และฝ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องมากกว่าหกราย

ตอนนี้ถ้าดูโทษอาจจะมีทั้งโทษทางอาญา
และก็โทษทางวินัยด้วย

ใช่ฮะและสิ่งที่สำคัญก็ต้องไปตรวจสอบ
และรอจนกว่าสารจะพิพากษาตัดสินว่า
พื้นที่บ้านคุณป้าพื้นที่รอบบ้านคุณป้า

เป็นที่ดินจัดสรรซึ่งสามารถสร้างอย่างอื่น
จากที่อยู่อาศัยได้หรือไม่

ตอนนี้นะฮะทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ได้รับรายงานจากทางประธานคณะกรรมการตรวจสอบ
ข้อที่จริงตรงนี้แล้วบอกว่าจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหม
ใช่หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์นะฮะ นี่ก็เป็นความคืบหน้า
ส่วนเมื่อกี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยที่ทนายความพูด

ทนายความจะไปสู้คดีบอกว่าเสียมพลั่ว

บอกว่าเสียมพลั่วถ้าไม่ได้นำไปประทุษร้ายร่างกาย
จนถึงแก่สาหัสแล้วสิ่งนั้นไม่ถือเป็นอาวุธ
ไม่ได้ไปประทุษร้ายต่อร่างกาย

ก็คือเอาไปทุบรถไงไม่ได้เอาไปทุบใคร

เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาสู้ทางคดีกัน